ส่วนเรื่องราวที่จะให้ดูต่อไปนี้คุณผู้ชมนี่คือนวัตกรรมจริง
ในการซักผ้า เครื่องพันนี้มันเอาไว้ซักผ้า ได้ด้วยเหรอ?
เอาออกมารับรองปั่นผ้าขาวเป็นสีเทา
เออก็นี่มันเครื่องผสมปูนนี่ครับ

มันคงจะสะอาดอะวันนี้ ซักไว้เถอะ

โอ้โถเอ้ยแบบนี้จะสะอาดได้ไงเรามันคนละเรื่องกันเลย
แต่ยังไงซะเรื่องของการซักผ้าก็ต้องให้ผู้ชายแมนอย่างเรานี่แหละครับ

ซักแล้วคุณก็จะรู้สึกปลอดภัยหายห่วง

ทำไม เพื่อนไม่ได้ไปแล้วคืนนี้
มันเป็นหน้าที่แต่ว่าจริงอันนี้เป็นคลิปขำ
เอามาให้ดูกันบางคนบอกที่บ้านมีเครื่องผสมปูนอยู่พอดี
อย่าหาทำแบบนี้นะ ยังเหลืออีกหลายอย่างเลยเพื่อนไม่ได้ไปแล้วคืนนี้